เบื่อไหมคะกับเมนูเดิมๆที่เราแบบโอ้ต้องทำซ้ำซากทุกๆวัน
เอาล่ะเพราะฉะนั้นมาดูรายการของเราดีกว่า
เพราะว่าเราจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ ไปสรรหาวัตถุดิบแปลกๆ ตามสถานที่ต่างๆ
แล้วก็มาสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารแบบสุดยอดที่คุณเนี่ยไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอน
และที่สำคัญแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ย
ทำให้การเก็บวัตถุดิบของเราเนี่ยจะต้องเป็นไปด้วยแบบอารมณ์ล้านลาแน่นอน
ที่สำคัญเนี่ยได้ฉายาว่าเจ้าแม่เพลงประกอบละครด้วย
เข้าไปดูข้างในดีกว่าเดียนัดเขาไว้แล้วค่ะ
อือหือร่มรื่นสวยงามสุดๆเลยอุ๊ยตายแล้วดอกไม้สวยจังเลย
อุ้ยตายแล้วดอกไม้น่ารักมาก ดูสิ
อ๋อลืมลืมลืมเราต้องมาหาแขกรับเชิญนี่นะ

มองมองต่ำลงนิดนึง เฮ้ยเสียง

พี่ฟิล์มสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแขกรับ เชิญของ เราพี่ฟิล์มวงสวัสดี ค่ะ สวัสดี
นั่งทำอะไรอยู่คะเมื่อสักครู่เห็นวาดวาดเขียนเขียน

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเช่นเดียวกันนั่นก็คือการแต่งหน้า
เห็นบอกว่าชอบแต่งหน้ามากเลยเหรอคะ ชอบแต่งหน้า
แต่งให้ตัวเองหรือแต่งให้คนอื่นหรืออะไรอย่างนี้
มีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยแต่งบ้าง แต่ว่ากับหน้าตัวเองเนี่ยจะชอบเล่น
แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้พี่จะต้องเดินทางไปทำภารกิจนั้น
เรามีตัวช่วยพี่ฟิล์มก่อน เดี๋ยวไปดูตัวช่วยกันก่อนเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ อือ หื
มาแล้วค่ะกระเป๋าคุณพ่อเจมส์บอนด์ของเรา ตัวช่วยของเราเนี่ยอยู่ในนี้ปกติแล้วของคนอื่นเนี่ยเขาจะมาเป็นคำใบ้จริงจัง ค่ะ
แต่ของพี่เนี่ยเห็นว่าเป็นคนชอบวาดรูป เราก็เลยออกมาเป็นรูปนั้นค่ะ นี่ ค่ะ
เราให้เดาว่ามีเลขอะไรสามตัวจากรูปนี้เหรอคะ เนี่ยเก้า เนี่ยแปด ใช่ เก้า
อะไรอีกคะอีกตัวหนึ่ง หนึ่ง
มันโค้งขนาดนั้นเลยเหรอ เจ็ด สอง เก้าแปดสอง

ไม่ต้องงัด มัน มางัดทำไมผิด ก็ตอบไม่ทัน ใช่ไหม แล้วเราจะรู้ได้

ตัวช่วยของพี่ฟิล์มอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ อันแรกอะไรอะกระดาษชำระ ทอง ม้วน มันคือทองม้วนแยม โล อ๋อ
นี่บวก หนึ่งจุดสามศูนย์ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร อะ เก็บไว้ก่อน
และก็นี่คือสถานที่ที่เราจะต้องไปค่ะ
ชุมชนวัดสอนดีศรีเจริญเฮ้ยชื่อดี จังหวัดปทุมธานี
พร้อมไหมคะ ไปค่ะ พร้อมค่ะ
อะค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางระหว่างทางมาคุยกันหน่อยดีกว่า นี่ ได้ค่ะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยอยากจะรู้เส้นทางในสายดนตรีของพี่ฟิล์มมาก
บอกว่านี่เป็นผลผลิตอันมีคุณภาพของ ซี ยู Band ด้วยนะจ๊ะ ใช่ค่ะตอนแรกมันยังไม่ชัดเจนว่าเป็นสายร้องเพลงหรอก
ชอบร้องเพลงมาตลอด จนเข้ามหาลัยก็ไปอยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องเข้า ซี ยู Band สักปีสองค่ะ
ก็เลยไปลอง พอไปลองมันก็ดันแบบติดติดติดติดติดเข้าไป ก็คือแพ้เก่งทัชยาค่ะ
แล้วก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเหมือนครัวซองอะไรก็ไม่รู้อยู่บนหัวเออใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นอยู่ด้วย ก็เป็นอยู่ที่นิเทศเนี่ยเรียนเอกโฆษณาโทฟิล์ม
ดังนั้นเนี่ยสายตรงของเราเนี่ยมันคือการทำงานโฆษณา
พูดถึงเรื่องอะไรต่างไปในชีวิตไม่รู้ว่าเรื่องทำอาหารจะเคยทำอาหารให้ตัวเอง
หวัดเนี่ยคืออันนั้นน่ะได้ฝึกเต็มๆเลยนะพอแบบมาอยู่กรุงเทพมันก็น้อย
ลง ก็จะมีการแบบกินข้างนอกซื้ออะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ว่า skill การแบบหั่นผักซอยผักอะไร ได้ ง่าย ๆอะ พูดแล้วนะคะอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนวันนี้ว่าจะ แพ้ เขินเลย
ได้รับการเทรนด์มาอย่างดีจากที่บ้าน
แถมยังพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแบบนี้
การประชันฝีมือการทำอาหารในวันนี้ก็น่าจะสนุกล่ะครับ

คุณฟิล์มจะต้องเจอกับบททดสอบอะไร